ครับมีพลทหารที่ไปเมานะครับแล้วก็ถูกตำรวจจับนะฮะ
เพื่อนที่ไปด้วยนะครับ ก็ทางตำรวจนะฮะ
ร้อยตำรวจเอก สุขชัยธรรมสุรีรองสารวัตรท่องเที่ยวเมืองพัทยา
จังหวัดชนบุรีนะครับนี่ฮะก็ต้องประถมพยาบาลล้างบาดแผลกัน
เพราะว่ามีบาดแผลที่ใบหน้าหลายจุดหลังจากเข้าไปควบคุมตัวพลทหาร จักรพัฒน์
คำเรืองซึ่งเป็นทหารสังกัดกองพันทหารราบที่หนึ่ง
กรมทหารราบที่สิบสองรักษาพระองค์ กับเพื่อนผู้ชายชื่อว่านาย
พิตินันเจริญวงศ์อายุสามสิบเอ็ดปีนะฮะ ซึ่ง ทั้งคู่ก็มึนเมาขาดสติ
ตะโกนโหกเวกโวยวายนะครับแล้วก็ถูกควบคุมตัวมาส่งที่สพเมืองพัทยา
คือทางร้อยตำรวจเอกสุขชัยเนี่ยได้รับแจ้งจากนักท่องเที่ยวว่ามีชาย
ที่มีอาการมืนเมาสุราก่อความเดือดร้อนเดินชนด่าทอโวยวาย
เพื่อที่จะ ระงับเหตุนะครับก็ปรากฏว่าพอไปถึงนะครับ
ก็เจอผู้ชายที่มาทราบตอนหลังก็คือเป็นพลทหารนะพลทหารจักรพรรดิ
แสดงท่าทีขัดขืนใช้เท้าถีบใส่ด้วยพลเมืองดีที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุ
ท่าไม่ดีก็มาช่วยกันแล้วก็สามารถควบคุมตัวไว้ได้
จังหวะนั้นนายพิตินันที่มาด้วยกันกับพลทหารจักรพรรดิเห็นว่าเพื่อนถูกตำรวจจับ
ก็พยายามเข้ามาขัดขวางตำรวจก็พยายามห้ามปราม
แต่นายพิธีนันไม่ฟังทำร้ายตำรวจจนบาดเจ็บนะ
ใบหน้าเนี่ยเป็นรอยขูดยาวหลายจุดแล้วตำรวจก็สามารถควบคุมตัวทั้งคู่ไว้ได้
แล้วก็เอามาส่งที่สถานีตำรวจ

นี่ฮะก็ตอนที่ตำรวจท่องเที่ยว
รอส่งตัวผู้ก่อเหตุทั้งสองให้กับตำรวจท้องที่นะครับ
ทั้งสองคนก็ยังพยายามก่อกวนส่งเสียงดังด่าทอด้วยคำหยาบคายนะครับ
ก่อนที่พลทหารนายนี้จะประกาศตัวว่าเป็นทหาร
แล้วก็ด่าตำรวจด้วยวาจาหยาบคาย
ท้าชกต่อยด้วยท้ายิงด้วย
คือท้ายิงกับตำรวจกลางโรงพักเลยแบบไม่เกรงกลัวกฎหมายเลย
โอ้โห ไหวไหมเนี่ย

ก็โดนนะคะ ตำรวจก็คุมตัวสองคนนี้ไปดำเนินคดี ครับ

ประพฤติตนวุ่นวายขัดขวางการจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่
ทำร้ายเจ้าพนักงานในเครื่องแบบดูหมิ่นเจ้าพนักงาน

ไปด้วยกันทั้งคู่นะไม่มีใครช่วยใครได้
ที่จะห้ามกันนะโอ้โห